ก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าให้ฟังว่าป้าติ้นให้ข้อมูลสองครั้งที่ไม่ได้ตรงกัน
ไม่ว่าจะหมวดโค้กฝากมาหรือว่าหยิบเองจากลิ้นชัก

ที่แน่คือต้องไปสอบทางหมวดโค้ก
ซึ่งทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่เนี่ย
ก็เปิดเผยว่าหมวดโค้กมีการทำเป็นเอกสารชี้แจงมา
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นคนเอาสำนวนมอบให้กับป้าติ้น
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าหลังจากนี้เนี่ย

จะมีการเรียกหมวดโค้กมามาสอบปากคำ
ตั้งคณะกรรมการสอบอย่างเป็นทางการนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกธวัฒน์วงศ์สง่ารองผู้บังคับการตำรวจนครบาล
ก็ได้พูดถึงกรณีการตั้งกรรมการตรวจสอบการทำหน้าที่ของหมวดโค้ก
จะพิจารณาว่าถูกต้องไหมเป็นธรรมไหมหรือว่าบกพร่องในส่วนไหน
โดยยืนยันว่าจะไม่มีการปกป้องอย่างแน่นอนนะคะ
ก็จะตรวจสอบให้แน่ชัดเรื่องของว่าสำนวนคดีนี้ได้มา
ไปตกอยู่ในมือของป้าติ้นได้อย่างไร
ซึ่งทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล
ก็ได้พูดถึงรายงานชี้แจงที่หมวดโค้กส่งมา
อันนี้เป็นรายงานที่ส่งมาแบบไม่เป็นทางการ
ซึ่งหมวดโค้กก็ไม่ยอมรับนะว่าเป็นคนเอาสำนวนคดีไปให้ป้าติ้น
แล้วก็บอกว่าได้ทำการสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้ช่วยเหลือใคร
ในส่วนนี้คณะกรรมการยังไม่ได้นำเข้าสู่สำนวน
แต่ก็จะมีการเรียกหมวดโค้กมาสอบปากคำอย่างเป็นทางการ

เพราะว่าจะต้องรอการสอบปากคำพยานทั้งหมดก่อน
เพื่อที่จะได้ประเด็นในการสอบถาม
ว่าจะไม่มีการช่วยเหลือหมวดโค้กอย่างแน่นอน

ในส่วนของคณะกรรมการสืบสวนข้อที่จริงเนี่ย
เรา จะรวบรวมในส่วนที่เกี่ยวข้องการปฏิบัติหน้าที่ของหมวดโค้กเป็นหลัก นะครับ
ส่วนผิดถูกในคดีอาญาขั้นตอนการขึ้นศาล
เราจะไม่เข้าไปก้าวไก่นะครับ
เพราะตอนนี้ นายแก้ไขก็มีการร้องทุกข์ที่กองปราบแล้ว
เพียงแต่ว่าตอนนี้เราเราไม่อยากจะเปิดเผยในส่วนของรายละเอียด

มันเป็นความลับในในเอกสารก็ต้องขออนุญาตจริงๆ
ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่า ผู้บัญชาทุกระดับชั้นนะครับ
กำชับการทำงานเพราะว่าถ้าผมทำไม่
เขาเรียกอะไรไปเข้าข้างผมต้องรับผิดชอบเอง
แต่ทีนี้คุณภาคภูมิคุณผู้ชมคะมันมีเรื่องของการตั้งข้อสังเกต
เกี่ยวกับการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเพื่อที่จะเอาผิดทางวินัยกับหมวดโค้ก
คือก่อนหน้านี้ถูกวิจารณ์
ว่าเป็นหน้าห้องให้กับพลตำรวจตรีธีรพงศ์
ซึ่งคณะกรรมการในชุดที่ตั้งมาสอบสวนวินัยเนี่ย
เป็นชุดที่ผู้บังคับการตั้งขึ้นมา
อาจจะถูกมองว่ามันจะมีผลกับการสอบสวนหา

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ได้พูดถึง
บอกว่าเรื่องนี้ติดตามอย่างใกล้ชิดเลย
เรื่องของการตั้งกรรมการสอบวินัยหมวดโค้ก
ถ้าเกิดว่ามีการช่วยเหลือ
จะทำให้ผลการสอบไม่เป็นธรรมเนี่ย
ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าผมรับไม่ได้เลย
เพราะว่าการกระทำที่ถูกกล่าวหาถือว่าทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ
ถ้าเกิดว่าพบว่ามีการช่วยกันแล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการมาชุดใหม่เลยนะ
แล้วที่สำคัญจะเอาผิดกับคนที่พยายามช่วยเหลือด้วย
คือก่อนหน้านี้ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่ท่านก็ชี้แจงไปแล้ว
บอกว่าไม่เคยให้มาทำงานเป็นหน้าห้องอะไรเลยไม่เคยเลย
แต่ที่ย้ายมาที่กองบังคับการตำรวจนครบานสี่เนี่ย

ก็เพราะว่าช่วงเวลานั้นหมวดโค้กมีปัญหาเรื่องการทำสำนวนคดี
มีสำนวนคดีข้างค้างอยู่สามสิบกว่าสำนวน
เพราะฉะนั้นมันเป็นวิธีการตามปกติ
ของพนักงานสอบสวนที่มีสำนวนค้างเยอะ

เพื่อให้เคลียร์คดีให้เสร็จเคลียร์คดีให้หมด
แล้วก็ย้ายกลับไปที่สอนอประเวทแล้ว
แต่ล่าสุดมีคำสั่งย้ายให้เข้ามาที่

ในกรณีของช่วงเวลาที่ถูกสอบสวนเรื่องนี้
ปัญหาเรื่องการทำสำนวนคดีให้กับป้าติ้น ครับ อืม
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด

ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

ก็เคยมีการเรียกมาพูดคุยเบื้องต้นแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็จะต้องให้เวลากับคณะทำงาน
ในการที่จะสืบสวนข้อได้จริงต่าง
แล้วก็พบว่าเบื้องต้นอันนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ

คล้ายกับคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีเลย
ดังนั้นก็เลยขีดเส้นเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม
สิ้นเดือนนี้คาดว่าจะสามารถออกหมายจับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ